นี้เนี่ยต้องปรบมือแสดงความยินดีแรง

ของพี่ยุ้ยเจรนันกับพี่ทันธนากร
นี่โอ้โหบ่มเพาะความรักกันสุขงอม
มุมหอไอเฟลแบบนี้นะคะแล้วก็โพสต์ลงในอินสตาแกรม
เรียกน้ำย่อยกันก่อนจะถึงงานแต่งค่ะ
แฟนในโซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยล่ะจ้า
คือน่าดีใจแทนจริงนะคุณคู่นี้
ใช่น่าดีใจมากคือทุกคนลุ้นมากว่าไหร่จะได้ยินข่าวดีจากคู่นี้สักที
ในที่สุดค่ะก็ใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีว่างานแต่งงานเนี่ยจะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงเนาะ
แต่แต่งแน่นะคะมีภาพพรีเวดงพรีเวดดิ้งปล่อยออกมาแล้วโอ้โหนี่ดีใจ
ใจแทนมากเพราะว่าลุ้นมาตลอดไงหลายปีแล้ว